อบจ.

ก่อนที่จะไปขอตอบตลาดแตกในตลาดสดกันนะคะ
ผม ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าต้องแวะร้านนี้ก่อน

เปิดมา หกสิบ ปีแล้วเป็นร้านเก่าแก่

เราไปเติมพลังกันก่อนก่อนจะไปบุกตลาด
มาเลยโอ้โหเมนูเด็ดอะเดี๋ยวแนะนำก่อนนี่คือน้องแอลค่ะ นี่คือนี่คือ น้องแอล S M L ไม่ใช่ไซส์โอ้ไม่ใช่ไซส์ ไม่ใช่ไซส์ มา อันนี้ครอบครัวของเราค่ะ นี่คือ มา
อาม่าวาลี คุณแม่นะ คุณแม่ นี่ลูกสาว
ม่าขายรุ่นสองอันนี้เป็นรุ่นที่สาม อันที่ขึ้นชื่อค่ะแอลขาก็ต้องบอกว่าห้อยจอ ใช่ทุกคนมาต้อง รุ่นที่สาม ห้อยจอ
สั่งต้องซื้อต้องเอากลับบ้าน

ขอชิมก่อนนะมานะ เป็นไงพี่ ชิมหน่อย
ร่อยมาก แม่ปรุงทำเอง น้ำจิ้มผสมเองป่ะครับ แม่
ปรุงเหรอ อร่อยอร่อย เนื้อปู อร่อยไหม
น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้มเป็นไง มันจะเปรี้ยวมันจะหวานมัน สูตรเด็ดมากเลย อร่อยค่ะ

ค่ะ ปูจ๋าเราปรุงด้วยอะไร

ไข่ปูด้วย ลอง ลอง ลองแหวกดูค่ะ เอาเอาทั้ง ตัวเลยค่ะ อืมขอขอสักอันนะพี่นะ เอาเลยพี่ นี่ไง โอ้ยข้างใน
มีไข่ปูเนื้อปู เนื้อแน่นๆเลยอะพี่

ของปูจ๋าก็คือเน้นรสชาติความเดิมของปูมาก
กว่าห้อยจ้อห้อยจ้อเนี่ยมีส่วนผสมให้เกิด ใช่
แต่อันนี้ให้รู้สึกว่าปูอยู่ ล้วนๆใช่
แฮกึ้น แฮกึ้นทำจากอะไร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

ความหวานมันข้าวเหนียวนุ่มชุ่มด้วยกะทิ
มีให้เลือกทั้งข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวล่ะครับ
ส่วนหน้าเนี่ยก็มีหลากหลายแถมยังมีหลากไซส์ให้เลือกช็อปเลือกชิม
พร้อมหรือยังที่จะลุยตลาดพร้อมยัง ไปเรา พร้อมนะครับ
พร้อมนะ ไปไหนดีครับ พ่อค้าแม่ขายนี่บานตะไคร้เลย ตลาดสดเตรียมตัวเลย ใครจะได้
บาท ใช่ ใครก็ได้อยู่ในตลาด
งั้นถ้าพร้อม ไปเลย ไปเลยครับ ไป พร้อมแล้ว มามามา
ของฝากของฝาก นี่นี่พวกไหว้พระข้าวกับข้าว นี่ไง

ดูด้วยนะ วันอาทิตย์ ทีวีนะแม่นะ

ใส่บาตรตั้งแต่พอดีพระหมดแล้ว เออ ไปไปไป

ไม่ได้เขาเลี้ยงจะไม่ไหวหรอก

คือ

เนี่ยเหรอมาจากหาดวอน หาดวอน

งอบูเนี่ย อืม

หัวไปไหนเนี่ย

เอาใกล้ๆตา เอาถามมา

ผมละสงสารคุณแม่เขาจริงล่ะครับ
ไม่รู้จะฮากันไปถึงไหน
คำถามนะครับ ง่ายง่ายง่าย
ถ้าอยากกินข้าวหลามแสนอร่อยในชนบุรี
เฮ้ยรู้ได้ไง รู้ได้ยังไงแม่แม่เคยไปใช่ไหม แต่น้องอ้นอยู่นี่เอง ไปแล้วสองคนอะ ไม่
วิตอยู่แต่หนองมนไม่เคยไปหนองปลือเลย เอาพี่นุ้ยมอบเลย พี่นุ้ยมอบเลย เอามาพี่นุ้ยมอบให้ หนึ่งพันบาทจากอบจมหาสนุกค่ะ แม่ มองกล้องมองกล้องบอกมือหน่อยแม่ แม่บอกมือนางงามนางงามเย้ แม่อยู่บ้านเปิดทีวีดูนะ

กันไปง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เป็นที่รู้กันว่าตลาดน้องมนต์แห่งนี้เนี่ย
ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งขายข้าวหลาม
ที่มีชื่อเสียงในชนบุรี
รับไป หนึ่งพัน บาทแบบสวยเลยจ้า

ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับว่า
พวกเขาจะไปซ่ากันที่แผงไหน
เรามีเงินหนึ่งพันบาท
เบาๆหน่อยแม่รู้เกี่ยวกับปลาอย่างเดียว แม่รู้เกี่ยวกับปลาอย่างเดียว

โอ้ นี่ไงก็อยู่ตรงหน้านี่ไงเนี่ยตรงหน้าเนี่ย

มีทั้งหมดกี่อำเภอ
ใครรู้ใครรู้
ตอบไปฮะ เกียร์ตกลงตอบ บอกมาบอกมา

อองปะโจ